คนไทยแต่เดิมนั้นตั้งถิ่นฐานอยู่ตามแม่น้ำลำคลองมีวิถีการดำรงชีวิตแบบชาวน้ำ มีน้ำท่วมทุกปีทำให้ไร่นาอุดมสมบูรณ์
ในพุทธศตวรรษที่ยี่สิบสามชาวฝรั่งเศสชื่อตุรแปงได้เขียนบรรยายไว้ในหนังสือเกี่ยวกับราชอาณาจักรสยามว่า ธรรมชาติอำนวยความสะดวกสบายให้กับคนในแถบนี้เสียจนไม่มีใครต้องทำอะไรมาก
เพียงแต่ไถดินหว่านข้าวก็พอ เพราะเมื่อถึงฤดูน้ำ น้ำก็ไหลหลากลงมาหล่อเลี้ยงนาเอง
นอกจากนี้ดินฟ้าอากาศก็ยังอบอุ่นข้าวจึงเติบโตอย่างรวดเร็ว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน